กันที่ข่าวเมาส์ข่าวลือสงสัยจะเป็นจริงแล้วนะ

แล้วเป็นจริงคุณผู้ชมค่ะ
เล่าให้ฟังอย่างนี้เมื่อวานนี้เขาเปิดตัวคลินิก
ค่ะ เอวยี่สิบสาม

งานฟูฟ่องอลังการตาสีฟ้าแบบสาวฝรั่ง

นับวันเรื่องแฟชั่นไม่เคยแผ่วเลยค่ะ

ไม่มีใครเป็นผู้จัดการเหรอหรือเป็นผู้จัดการตัวเองเอายังไงดีนะคะ

เดี๋ยวผู้จัดการผู้จัดการคือคุณอ้ำตอนนี้นะ

แต่ตอนนี้คนเก่าก็เข้ามาได้นะคะ
ที่ ที่เคยทักไปเพราะว่าสวยแล้ว

มันต้องให้คนอื่นพูดเองนี่พูดเองเฉยเลยอะ

สาธุอุ้ยตายแล้วเอาแบงค์พันมาหน่อยสิ
เอาแบงค์พันมาหน่อย เอาแบงค์พันมาหน่อย

เดี๋ยวเพราะสัญญากับทุกคนเลยว่าถ้าชมว่าสวยต้องแจกแต่
แต่ต้องดูว่ามีเงินในเงินกระเป๋าหรือเปล่า
ทะเบียนสมรสกันมาพี่เนยยังไงดีทำไมไม่จดตั้งแต่แรกพี่เนยบอกว่าก็เลิกมันไม่มี
แล้วก็ลืมไปแล้วนะไม่ได้สนใจด้วยเพราะว่าไม่ได้คิดว่าอยากจะได้อะไรจากสามีตัวเองอยู่แล้ว
ทุกวันนี้สามีก็เป็นคนดีแล้วก็เป็นพ่อที่ดีเป็นสามีที่ดีดูแลทุกอย่างมันมีความสุขมากแล้ว
แต่ที่ตัดสินใจมาจดกันตอนนี้เหตุผลเพราะว่าเรื่องเอกสารเกี่ยวกับลูกค่ะ
และคุณสามีนะคะเป็นคนอ้อนนะ

ให้มองเมียไม่ได้มองสามี อืมอืม
หลังอะมันมีเอกสารเกี่ยวกับลูกเยอะแล้วมีความรู้สึกเขาก็บอกว่าเหมือนเขาไปอ่านอะไรมาไม่รู้
เขาก็พูดว่าเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราสองคนแบบมีปัญหาอะไรกันเขาจะไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเลย
แล้วก็ดูเลิกมาเป็นเลิกดีพอดีซึ่งเก้าเดือนเก้า
คำนำหน้าไม่เปลี่ยน นามสกุลไม่เปลี่ยน
ค่ะเพราะว่าเนยดูดวงดูดวงดูดวงมาแล้วไง

เป็นอีกหนึ่งสาวที่ชีวิตเพอร์เฟคจริงนะ
ทั้งเรื่องนอกบ้านเรื่องในบ้านทุกอย่าง

และอีกหนึ่งประเด็นขอถามแม่เนยนิดนึงนะ
หลังจากที่ได้ตัวนางงามสุดฮอตเนาะ
น้องอิงฟ้าวราหะมาเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์เครื่องสำอางไม่นานไง
หลังจากนั้นปุ๊บถ่ายรูปไปปั๊บ

ช่วงนั้นมันมีดราม่าของน้องอิงฟ้านิดนึงนะคะ
ก็คะแนนความนิยมเนี่ยหลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะแบบไปกระทบกับผลิตภัณฑ์หรือเปล่าถาม
จริงว่าแม่เนยโดนกระทงกระทบอะไรบ้างหรือเปล่า

เรารู้สึกว่ามันเป็นแค่ส่วนหนึ่งอะค่ะ
เพราะว่าคนรักน้องก็คือเยอะมาก
แล้วแฟนคลับเขาก็น่ารักกับแบรนด์เรามากเลย
คือแฟนคลับเขาช่วยแชร์ช่วยเชียร์แบบทุกอย่างค่ะ
แล้วน้องอิงฟ้าเองก็ทำงานเต็มที่มาก
กระแสดีคนก็ชื่นชมก็รัก
น่าจะเป็นแค่ช่วงนั้นแค่แป๊บเดียวค่ะ
ตอนนี้ก็ได้แต่ส่งใจกันไปเชียร์
ขายดีเหมือนเดิม ขายดี
ผลิตภัณฑ์เขาดีด้วยเนาะของพี่เนยเนาะ คุณผู้ชม ใช่